คุณผู้ชมฮะอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของสินค้าที่ราคาแพงขึ้น
ถ้าไปดูในตลาดนะจะเห็นตัวหนึ่งที่แพงขึ้นก็คือพริก
พริกฮอตแดงกับพริกฮอตเขียวราคาพุ่งขึ้นเหมือนกันนะ
นี่ทีมข่าวไปสำรวจตลาดมาเหมือนกันนะครับบอกว่าอยากจะกินอะไรเผ็ด
อยากจะกินพริกซะหน่อยแต่ตอนนี้ราคามันสูงขึ้นนะฮะ
โซนขายส่งผักตลาดศูนย์การค้าตำบลในเมืองอำเภอเมือง

นี่เขามีการสำรวจราคาของสินค้าของผักสด
พริกฮอตแดงกับพริกฮอตเขียว
หลังจากพ่อค้าแม่ค้าและชาวบ้านบ่นเลยว่าราคาพุ่งสูงอย่างต่อเนื่องนะครับ
จากการสำรวจบรรยากาศการซื้อขายก็ไม่คึกคักเท่าไหร่นักนะฮะ
พ่อค้าแม่ค้าบอกว่าช่วงนี้ขายไม่ค่อยดีเลยเพราะราคาผักมันแพง
ชาวบ้านก็ไม่ค่อยมาซื้อชาวบ้านทำยังไงรู้ไหมคุณ

แม่ค้าขายผักท่านหนึ่งนะคือคุณพี่ขวัญจิตบอกว่า
ช่วงนี้ราคาผักแพงขึ้นจริงยอมรับ
โดยเฉพาะพริกฮอตแดงนะฮะราคาพุ่งสูงขึ้นถุงละ สิบ กิโลกรัม
จากเดิมขาย แปดร้อยเก้าร้อย บาท แต่ตอนนี้พุ่งไปเท่าไหร่รู้ไหมคุณ
ค่ะ พันสองร้อย บาทต่อถุง โอ้โห เพิ่มอีก สามร้อย บาทนะฮะ
เนื่องจากพริกส่วนมากจะมาจากฝั่งเมียนมา
แต่ช่วงนี้สถานการณ์ไม่สงบก็เลยมีของส่งเข้ามาน้อยนะครับ
ส่วนพริกฮอตเขียวก็ราคาขยับจากถุงละสิบกิโลกรัม
ราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาท โอ้โห อันนี้ก็เพิ่มสูงเป็น เก้าร้อย บาทนะครับ
อกจากนี้ผักอื่นนะแตงกวาเคยถุงละสิบกิโลกรัม
ก็ขึ้นจากถุงละ๑๒๐บาทมาเป็น๑๘๐บาทแล้ว
ผักกาดขาวถุงละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทตอนนี้แพงเท่าตัวเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
มะเขือเจ้าพระยาจากเดิมนะ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทคุณ
ตอนนี้เพิ่มเกือบสามเท่าตัวเป็นถุงละ๑หกสิบบาท
ผักชีนี่คุณผักชีกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท
ตอนนี้ขึ้นมาเป็นกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ บาทแล้วนะครับ